อะไรที่มันเรียกกำลังเรียกความฮือฮากันหน่อยนะครับ

แต่ต้องฮือฮาแน่เพราะคุณจะได้เจอกับ
พอแล้วพอแล้ว จะได้ดูไหมเนี่ยข่าวอะ

เฮ้ยเดาไม่ออกเหรอ โอ้ โหอุตส่าห์ทำเพลงขนาดนี้ ไม่ออก เลย
แพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึมฮึมฮึมฮึมฮึมกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ฮ่าให้คุณคะ คุณคะ ดิฉันเห็นแต่เงาะป่าในซุปเปอร์แมนค่ะสมาชิกองค์การ ครับ
ไม่ต้องกลัวผมไม่ได้พูดผิด
วันนี้การแข่งขันครั้งนี้มีซุปเปอร์แมนจริง
กับการแข่งขันกีฬาที่นี่ครับ
สนามกีฬาโรงเรียนบ้านหนองนกคู่ตำบลท่าลาด
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
ก่อนที่จะแข่งขันกันเขาก็ต้องเดินขบวนเป็นพิธีเปิดงานแบบนี้
กับการแข่งขันกีฬาอบตท่าลาศครับต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เป็นการเชื่อมความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
โอ้ยงานนี้งานใหญ่ เอองานใหญ่จริง
มากันเยอะประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย คนจาก สิบเก้า หมู่บ้าน
เยอะจริง ส่งเข้าประกวดเข้าแข่งขันกัน
แต่ละประเภทชนิดกีฬาเขาจริงจังนะน้องใบตอง
ยังไงคะ ไม่เชื่อไปดูกันครับ
นี่ไงนี่คือบรรดาซุปเปอร์แมนเหรอคะ
ใช่ครับเกงในซุปเปอร์แมนค่อนข้างจะย้วยนิดนึงฮะ

เอ้าเนี่ยครับการวิ่งผลัดซุปเปอร์แมน
คือเขามีกติกาอยู่นะสำหรับผู้แข่งขันเนี่ย
จะต้องเป็นระดับเยาวชนเท่านั้น
ก็คืออยู่ในช่วงวัยหกสิบถึงหนึ่งร้อยขวบ
เยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ถึงหนึ่งร้อย หกสิบ ขวบ

เยาวชนอายุไม่เกินหนึ่งร้อยขวบถึงจะแข่งกีฬาชนิดนี้ได้

ฉันหวาดเสียวตอนสวมกางเกงในมากเลยค่ะ

ที่เอามาเป็นกฎกติกาของการวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนเนี่ย

ฟรีไซส์แล้วกัน จะได้สวมง่าย

ใส่ได้ทุกคนจนมันย้วยอย่างนี้

ดูคุณยายท่านนี้แข็งแรงนะ
เออวิ่งปรู๊ดเลยทีเดียว

ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพัดเดี๋ยวนั่งก่อน เอา
สีสันของการแข่งขันก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นกีฬาที่สร้างความสามัคคี
เรียกเสียงฮือฮาให้กับชาวบ้าน
ที่เขามาร่วมงานในวันนั้นคือกีฬาอย่างอื่นเขาก็มีนะ
ฟุตบงฟุตบอลกีฬาที่เขาแข่งขันกันตามปกติทั่วไป
แต่ว่าไอ้กีฬาที่เป็นซุปเปอร์แมนผลัดกันแบบนี้

ดิฉันจะต้องวิ่งแบบซุปเปอร์แมนให้ได้
ว่าจะดึงอันไหนก่อนอันไหนหลัง
เดี๋ยวดึงผิดดึงถูกล่วงลงมาหมดเลยนะคะคุณ

ใช่ดีนะคุณตาคุณยายเนี่ย
ไม่นุ่งสโหลงนุ่งผ้าถุงมา
เอ้าผมว่ามันเป็นกีฬาที่ทำให้
เหล่าบรรดาผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ต้องแล้วนะคะผู้สูงอายุก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะ
แล้วก็สุขภาพจิตดีอารมณ์ดีอายุยืนยาวได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ